ไปช่วยลุงประจักษ์กันบ้างนี่ช่วยระทึกเลย
ลุงประจักษ์เคราะห์ร้ายฮะเพราะถูกเครื่องบดข้าวโพดเนี่ย

ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ต้องพยายามอย่างมากเลย
ในการที่จะช่วยคุณลุงให้ได้
นี่ยาดมก็ต้องให้คุณลุงดมอยู่
เพราะคุณลุงแทบจะหมดสติอยู่แล้วนะครับ
ส่วนมือของคุณลุงเข้าไปติดอยู่ที่เครื่องตรงนี้แหละฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิมูลที่
ช่วยเหลือลุงประจักษ์กล้าหารคุณลุงท่านอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ที่บ้านเล็กที่ร้อยสามหมู่สี่ตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน

คุณลุงโดนเครื่องจักรสับข้าวโพดดูดมือเข้าไป
คุณลุงสวมเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีน้ำเงิน

เพราะเอามือออกไปไหนไม่ได้มีอาการอ่อนเพลีย
จะหมดสตินะฮะแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับ
มือซ้ายตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงข้อมือ
ถูกดูดเข้าไปในช่องสับต้นข้าวโพด
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
สามารถนำมือของผู้บาดเจ็บออกมาได้
แต่สภาพมือเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่บอกว่าก็บาดเจ็บสาหัสหนักเลยนะฮะ

เนื่องจากเสียเลือดมากแล้วก็อยู่ในอาการอิดโรยด้วย

คุณลุงประจักษ์กำลังสับต้นข้าวโพดใช้เครื่องจักรตรงนี้อยู่นะครับ
เพื่อจะนำข้าวโพดที่สับแล้วไปเลี้ยงสัตว์
ปลายเสื้อแขนยาวของลุงนะคุณ
ถูกเครื่องจักรดูดเข้าไป ทีนี้ลุงเนี่ยร้องเสียงดังตะโกน
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านวิ่งมาแต่ไกลเลยฮะ
มาปิดสวิตช์หยุดเครื่องจักรไว้
แต่ดึงมือออกมาไม่ทันออกมาไม่ได้นะครับ
ทีนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เลย
ทำงานใกล้กับเครื่องจักรอะไรเหล่านี้

แล้วก็อีกอย่างเสื้อแขนยงแขนยาวที่มันเกินแขนเรา